สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับตามฟอร์มของชนะทิพย

ลงเล่นเกมแรกอย่างเป็นทางการในฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นนะครับ
กับถ้วยลูวานครับหรือว่าฟุตบอลลีกครับนะครับของที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นเกมที่สำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านี้
ต้นสังกัดของเขาแพ้เซโซซาก้ามาแล้วก็มีโอกาสนะครับ
ลงช่วยเกมในช่วงครึ่งหลังถือว่าปั่นป่วนแนวรับของเซเลโซได้เยอะเลยทีเดียวครับ
เป็นเกมนัดที่สองครับของถ้วยลูวานคัพนะครับเกมแรก
คอนเซอเร่นั้นเปิดบ้านแพ้ไปก่อน ศูนย์สอง ก็ต้องการกลับมาชนะให้ได้
ต้องการสกอร์แรกโดยเร็วที่สุดนะครับ ชุดขาวเป็นคอนเซเรสนะครับ という声をまずかけています。
ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสิน ซึ่งเซโซเนี่ยก็มีดีกรีเป็นจ่าฝูงเจลีก
ขนาดนี้นะครับ จังหวะของชนาธิปก็มีโอกาสลงมานะครับ
ในช่วง ครึ่งหลังนะครับซึ่งเซเลโซ่เนี่ยเจ้าถิ่นนำก่อน
หนึ่งศูนย์ นะครับทำให้สกอร์รวมเนี่ยเป็นสามต่อศูนย์นะครับ
จากจังหวะนี้แหละครับ เป็นงานหนักมากที่ชนาธิปต้องลงมาครับ
ในช่วงสี่สิบห้านาทีหลังก็ถือว่าเป็นการลงเล่นครั้งแรก
เป็นทางการนะครับ จังหวะของชนาทิพย์
ซึ่งก็มีการเชื่อมเกมลุกกับทางชินจิโอโนะนะครับ
มิดฟิลจอมเก่าอดีตทีมชาติญี่ปุ่นชุดบอลโลก
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปี สองพันสอง แล้วก็ปี สองพันหก
ก็มีจังหวะพาบอลหนีตัวประกบนะครับแล้วก็ออกบอลให้เพื่อนเล่นต่อได้
แล้วก็ใช้ทักษะ ปานกวนแนวรับจนคู่แข่งต้องทำฟาวล์หลายต่อหลายครั้ง
ซึ่งเป็นสไตล์การเล่นที่เจนั้นถนัดอยู่แล้วนะครับ
สมัยที่เล่นให้กับทางเมืองทองยูเต็ดหรือว่า

ที่แฟนบอลไทยนั้นคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ
แม้ว่ารูปเกมของซัปโปโรนั้นจะดีขึ้น

เซโซนั้นชนะโอซาก้านะครับ
เซโซซาก้าชนะทางซัปโปโรไปนะครับ

ในการอยู่รอดเจลีกส่วนชนะทิพย์
ก็หวังว่าจะช่วยทีมให้มีผลงานดีขึ้นครับ

เป็นเหมือนบันไดที่ผมต้องก้าวข้ามไปเรื่อย

แล้วก็ผมก็พยายามทำให้มันออกมาดีเพื่อ
ทีมไว้ไว้ไว้ใจเรา

ถึงแม้เราจะตกรอบอะไรเงี้ย แต่ก็ผมก็เสียใจที่แบบไม่สามารถ
ตีเสมอหรือว่าชนะได้
ครับก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจครับทั้งแฟนบอลชาวไทยแล้วก็แฟนบอลซัปโปโร
ก็ ขอบคุณมากๆผมก็พยายามจะทำให้ดียิ่งขึ้นไป
แล้วก็พัฒนาตัวเอง เพื่อให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้น
หลังจากจบเกมนะครับแฟนบอลชาวญี่ปุ่นก็แสดงความคิดเห็นถึงการประเดิมสนามครั้งแรกของชนาธิปบนดินแดนที่อุทัย
ซึ่งหลายเสียงก็ชื่นชมว่าดาวเตะทีมชาติไทยมีทักษะที่ดีสร้างสีสันให้กับรูปเกมนัดนี้ที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับ
แต่ว่าชาญทิพย์ลงมานั้นมันฉูดฉาดมากขึ้นเนื่องจากว่าเซียโซซาก้านั้นเน้นตั้งรับเหนียวแน่นนะครับ
บางคนก็บอกว่าตั้งอัดวิดีโอไว้เลยนะครับ
แต่ถ้ากลับไปคงต้องลบครึ่งแรกทิ้งเก็บไว้แค่ครึ่งหลัง
ชนะทิพย์ลงมาเล่นแล้วเปลี่ยนเกม
พร้อมกับตั้งตารอที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นในเจลีก
โดยวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้มีคิวเปิดบ้านต้อนรับ